คุณผู้ชมค่ะต่อที่ลูกทุ่งหญิงซุปตากันบ้างดีกว่านะคะ
จิ้งหรีดขาววงเทวันค่ะ
มีเรื่องให้ดีใจส่งท้ายปลายปีนะคะ
เพราะล่าสุดนั้นเธอได้รับรางวัล
ศิลปินไอดอลดาวค้างฟ้าจ้า

นับไปนับมายี่สิบกว่าปี

มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงมากมายนะคะจนล่าสุดค่ะ

นักร้องหญิงลูกทุ่งหญิงค้างฟ้านะคะ
แล้วก็ได้ชื่นใจส่งท้ายปีไปเลยนะคะ

ที่ได้รับเลือกนะคะจากคณะกรรมการ
การทำงานในวงการอีกชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้
พี่จี้หลิงขาวค่ะอาจจะเป็นไอดอลของน้องหน้าใหม่นะ
แต่ถ้าถามว่าแล้วใครคือสุดยอดไอดอล

เจ้าตัวก็ขอยกให้กับราชนีลูกทุ่งหนึ่งเดียวในดวงใจค่ะ

รู้สึกเฮ้ยเรารู้สึกแบบว่ารางวัลนี้มันมันน่าภูมิใจมากเลยค่ะ
เพราะว่าด้วยการทำงานของพี่จิ้งหลีดขาวเนี่ยพี่ว่าเหมาะแล้วค่ะ
ไอดอลของพี่จิ้งหรีดขาวนะคะ มีหลายท่านมากๆเลย
แต่ที่ชอบที่สุดคือพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
ชอบในการทำงานของเขาจะเป็นเพลงหรือหน้า

สุดเลย พี่อยากเป็นเหมือนพี่พึ่ง
นี่เลยค่ะ ไอดอลของพี่จิ้งหรีดขาวค่ะ

ดาวค้างฟ้า สวยเนาะพี่พลอยเนาะ โอ้นะคะ เนาะ สวยค่ะ